โอ้ป่วยจิตยอดนักรัก

เจ้าอู๊ดเคยเป็นข่าวตั้งแต่ปีหกสามคุณผู้ชม
แล้วพอกลับมาเป็นข่าวอีกทีรอบนี้
มาตื้อสาวที่เขามีผัวอยู่แล้ว

ใช่ นี่ไงพี่เบิร์ต
แต่พอผู้หญิงเขาเจอแบบนี้

แจ้งความให้ตำรวจเอาตัวเจ้าอู๊ดไปรักษาหน่อย

ปั่นจักรยานอยู่คือเจ้าอู๊ด

แล้วก็ชอบปั่นจักรยานผ่านหน้าฝั่งบ้านผู้เสียหาย

แล้วมันเคยเป็นคดีความไปไง

ทีนี้ พอมาถึงหน้าบ้านปั๊บจอดจักรยานมองเข้าไปในบ้าน

ไม่ไหวก็เลยต้องเอาเรื่องขึ้นไปแจ้งโรงความเอ่อแจ้งโรงพัก
ไปขึ้นโรงพักแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
อันนี้ตั้งแต่ปีหกสามใช่ไหมทีนี้เวลามันล่วงเลยผ่านมาปีหกห้า
เจ้าอู๊ดไม่ได้หยุดจ้ะพฤติกรรมเหมือนเดิมกลับมาใหม่แล้วก็
มาที่สพเมืองกำแพงเพชร
จนช่วงค่ำเมื่อวานน่ะท้ายที่สุดเจ้าอู๊ดโดนรวบแล้วนะเอาตัวไปโรงพักทีเนี้ย แหมนี่นี่ตอนเอาขึ้นกระบะโรงพักมานะมาที่สภ.เมืองกำแพงเพชร เจ้าอู๊ดก็ค่อยๆเดินเดินเดินเดินขึ้นบันไดโรงพักครับ

เจอคุณนงนพัฒน์นี่คนที่ใส่แมสดำอยู่เนี่ยค่ะ

ส่งยิ้มให้ ทำตาปริบ

แล้วก็บอกกับตำรวจว่าก่อเหตุจริง
ก็นงนพัฒน์สวยอะ

ก็แค่อยากแวะไปทักทายแวะไปคุย

ไงนี่ไงเออนั่งเยื้องกันเลย

ก็มันเป็นทางผ่านกลับบ้านอู๊ดพอดี

แล้วโดนจับรอบนี้เป็นครั้งที่สองนะ
ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วก็ได้
ไปขอเขาแต่งงานทำไม ชอบก็น้องเขาสวยอะ ชอบน้องเขาสวย เขามีแฟนแล้วนะ
มีผัวแล้วนะ ใช่ก็ถึงมีผัวแล้วก็ยังรู้สึกรักเหมือนเดิม
อู๊ดบอกแบบนี้ค่ะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาแหละ

ต้องส่งตัวเจ้าอู๊ดอย่างที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยจิตใช่ไหม
ต้องส่งตัวไปรักษาอาการจิตเวทที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคือพอไปตรวจสอบประวัติดูเจ้าอู๊ดเนี่ย

ตั้งแต่ปีห้าสามทีนี้ไม่ได้รักษาต่อเนื่องไม่ได้กินยาต่อเนื่องไง
ก็อาจจะมีอาการกำเริบเป็นแบบเป็นช่วง
ทีนี้ต้องให้คนดูแลใกล้ชิดนะแล้วก็ให้กินยาต่อเนื่องด้วย
แหมทางผ่านบ้านผมผมก็เลยจอดแวะพัก
มุกนี้มันคุ้นๆเหมือนกับใครบางคนข้างๆเคยใช้

โยนไปทาง นู้นก่อนเลย เออ โบราณโบราณหน่อยมันจะ โบราณโบราณหน่อย

คือถ้าแบบแค่ยิ้มให้มันก็ไม่เป็นไร

ผู้หญิงเขาก็ถูกแบบเหมือนกับรู้สึกถูกคุกคาม